คุณผู้ชมคะมีข่าวเฉาในแวดวงวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ
มีการจัดงานเนินมะปรางซีนิกมาราตอน สองพันสิบเจ็ด นะคะ
ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
เขาจัดงานกัน สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา

มีในเว็บไซต์โปรโมทเป็นจริงเป็นจังเป็นกิจลักษณะ
แล้วคุณภาคภูมิคนก็สมัครกันเยอะนะ
แต่เวลาสมัครไปวิ่งมาราทอนในลักษณะแบบนี้เนี่ย
คนที่สมัครไปวิ่งก็ต้องเสียค่าสมัครด้วย
เพราะว่าทางคณะผู้จัดงานจะมีเสื้อให้มีเหรียญให้
แล้วก็ต้องเสียเรื่องของค่าที่พงที่พักด้วยนะคะ
ไปเนินมะปรางนู่น เขาวิ่งกันตีสี่ถึงเที่ยงของวันที่สิบสี่ตุลาคม
แต่ปรากฏว่า สิบสาม ตุลาคม สองทุ่ม ทางผู้จัดงานแจ้งยกเลิกค่ะ

นักวิ่งเขาบอกกำลังวิ่งอยู่ถึงรู้ว่ามีแจ้งยกเลิก
คือเขาวิ่งคือเขาไปรอล่วงหน้าไงคะ
เขาก็ตกใจว่าอ้าวทำไมอยู่ดีแจ้งยกเลิกแบบนี้
นักวิ่งไปรอกันเกอร์เต็มเลยคุณภาคภูมิ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็เห็นใจนักวิ่ง

แต่คนที่เขาสมัครไปวิ่งเขาก็เลยสงสัยว่า

ค่าที่สมัครวิ่งเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วจะทำยังไง
จะได้คืนไหมทางผู้จัดงานก็มีการโพสต์ในโซเชียลนะคะ
บอกว่าจะคืนเงินให้สิบห้าพฤศจิกายนนี้ครับแต่คนที่สมัครไปแล้ว
เขาก็ไม่มั่นใจว่าจะได้เงินคืนจริงหรือเปล่าเพราะตรวจสอบไป
ตรวจสอบมาร้านที่ผลิตเหรียญให้ทางผู้จัดงานเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้เงินเลยนะเป็นหลักแสนนะคะ
เพราะว่าต้องไปจ้างเขาทำเหรียญให้กับนักวิ่งใช่ ค่ะร้านทำเหรียญรางวัลค่ะ
เขาเปิดเผยบอกว่าทางผู้จัดงานก็คือนายเวหาแสนชนชนะศึก
ติดต่อให้ร้านทำเหรียญรางวัลให้นักวิ่งมาราทอน หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ
ประมาณหนึ่งแสนบาทนะคะก็จะนำไปแจกให้กับนักวิ่งที่เข้าร่วมงาน
ร้านนี้อยู่แถวแถวถนนบรรทัศน์ทอง นายเวหาไม่วางเงินหลักประกัน
สามหมื่นบาท ไม่ยอมวางเงินพอถามเนี่ยนายเวหาบอกว่า

ช้าหน่อยเพราะติดปัญหาเรื่องของทางราชการ
ทางร้านก็มั่นใจเชื่อมั่นว่า

จนกระทั่งใกล้วันส่งมอบ

สุดท้ายก็มารู้ว่ายกเลิกการแข่งขันไปแล้ว
นายเวหาอ้างว่าติดปัญหาเรื่องของการเมืองท้องถิ่น

เหมือนกับหาสปอนเซอร์จัดงานวิ่งนี้ไม่ได้

ถ้าถามในใจผมนะผมคิดว่า

คือผมตลอดตลอดระยะเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์มาทั้งหมดเนี่ย

เฮ้ยมันเกิดความผิดพลาดเพราะว่าเขาบริหารไม่ดี
เขาเงินไม่พอหรือมันอะไร
แต่สุดท้ายมันมันค่อนข้างจะชัดเจนว่า
ว่าเจตนาเขาเป็นยังไงเหมือนอย่างที่ทุกคนที่ทุกคนทราบนะฮะ
เจตนาเขาค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าเจตนาเขาอย่างนี้เนี่ย
ผมคิดว่าโอกาสน่าจะน้อยที่จะได้เงินคืน

ใช่ทำให้เขาไปแล้วมั่นใจว่าโอ้โหจัดงานขนาดนี้ไม่น่าจะมาโกงกัน
ทำเหรียญให้แล้วเงินไม่ได้นะคะ

ร้าน พี เอส Sport พิษณุโลกบอกว่านายเวหาติดต่อให้เย็บเสื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว
ราคาตัวละ๑๘๐บาทรวมแล้วก็ประมาณสามแสนบาทนะคุณภาคภูมิ
ไม่วางเงินประกันเหมือนกันเหมือนกับสั่งทำเหรียญแหละ

ตัดไปได้สามร้อยตัวก็ยังไม่ได้เงิน
เจ้าของร้านบอกว่างั้นหยุดตัดก่อนพักเอาไว้ก่อน

คิดว่าไม่ได้เงินแน่นะคะสุดท้ายก็ไม่ได้อย่างที่คิดแล้วค่ะ
แต่ก็โชคดีที่นักวิ่งที่เข้าแข่งขันรู้เรื่อง
ก็มาขอซื้อเสื้อที่ร้านที่ตัดไปแล้วสามร้อยตัวค่ะ
นักวิ่งมาขอซื้อไปรวมๆแล้วก็สักร้อยตัวได้นะคะ
ทางร้านก็ได้รับความเสียหายก็คือ
ผ้าพิมพ์ลายสีดำที่สั่งมาจำนวนสิบเจ็ดพับ ครับ

เหลือผ้าอีกสิบพับทำอะไรไม่ได้เลย

เนี่ยค่ะก็ต้องรอรอจนกว่าจะมีลูกค้ามาสั่งตัดเสื้อกีฬา
ที่จะใช้ผ้าและสีเดียวกันนึกออกไหมคะ
ตอนนี้ผ้าที่สั่งมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องวางเอาไว้แบบนั้นนะคะ
วันจันทร์เช้าไม่เข้าจันทร์เย็นไม่เข้า
อังคารไม่เข้าพุธไม่เข้าผมก็เลยต้องหยุดเย็บ
แต่ระหว่างที่หยุดเนี่ยงานผมก็ เริ่มไปแล้วได้
ได้เกือบเกือบพันแล้วมั้ยพี่เจ็ดแปดร้อยละ

ที่เย็บเสร็จแล้วก็ประมาณสามร้อยละสามร้อยกว่าตัว อืมประมาณนี้ครับ
แต่ว่าคราวนี้ก็เลยต้องหยุดพี่
วันก่อนแข่งอะสมมุติพรุ่งนี้จะแข่งผมผมก็จะคุยเขาแล้ว

เพราะว่าพรุ่งนี้มางานแล้วถ้าไม่มีแย่เลยอะไรอย่างนี้
แต่พี่ไม่เข้ามามัดจำเลยนะผมก็ถาม
เขาบอกนะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาแล้วก็จ่ายทีเดียวเลย

ก็เงียบไปมีโทรมาตอนเช้าผมไม่รับพี่
ก็ไม่เห็นยังไงก็เงียบไปทั้งวันเลยคราวนี้ก็ได้ข่าว
โอ้โหน่าเห็นใจนะคุณภาคภูมิ
ก็ตอนแรกที่ประกาศยกเลิกเอาดื้อเนี่ยจะแข่งตอนเช้าอยู่แล้วมาเลิกตอนสองทุ่มเนี่ย

ที่ร่วมการแข่งขันเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะไอ้เงินที่รับสมัครไปเนี่ย

แล้วมีข่าวว่าไม่ยอมไปจ่ายเงินค่าทำเหรียญกับค่าทำชุด
ไม่มีมาให้นักวิ่งก็เลยยกเลิกหรือเปล่า
แต่ว่าตัวนายเวหาเขาอ้างว่าเขาถูกต่อต้านจากคนในพื้นที่

กลับถูกการเมืองท้องถิ่นมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

เขาอ้างเรื่องปัญหาการเมืองท้องถิ่น
เรื่องของการไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีผู้สนับสนุน

เดี๋ยวสรุปแล้วเนี่ยทางผู้เสียหายทั้งหมดนะคะ
ก็จะไปแจ้งความเอาผิดกับนายเวหานะคะ
ในข้อหาช่อกงประชาชนค่ะ
ส่วนค่าสมัครของนักวิ่งทั้งหลาย
เขาบอกว่าจะคืนให้กับผู้สมัคร สิบห้า พฤศจิกายน

ไว้แบบนั้น ครับ ใช่ค่ะ